นครศรีธรรมราชช่วงนี้อาจจะฮิตไอ้ไข่ไอ้ไข่แต่ที่ดังมาก่อนแล้วก็มีความศรัทธาประชาชนยังไม่เคยเสื่อมคลายเลย
ดังมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นั่นก็คือจตุคามรามเทพ นั่นเอง คุณผู้ชม ซึ่งเราไม่ได้ยินนานแล้วนะ
แต่ก่อนนี้องค์กลมต้องแขวนกันนะ
คือปี สองห้าสามศูนย์ เนี่ยมันดังมากแล้วมันกลับมาดังอีกครั้งเมื่อประมาณ สิบหก ปีที่แล้วคุณผู้ชม
รวมแล้วกว่าห้าแสนองค์ทุกรุ่นนะล้วนจัดสร้างขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็มีผ้ายันที่มีญาติโยมนำมามอบให้กับทางวัด
เอาไปไหนล่ะเอามารวบรวมบรรจุลงในฐานบัว
เพื่อเตรียมประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่ทวด
ภายในวัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อวานนี้ก็เป็นวัดดังของจังหวัดเขาเหมือนกัน
พระมหาอารยนันต์อนันโทเจ้าอาวาสค่ะเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนหน้านี้นะทางวัดมีการเปิดรับบริจาค
เหรียญจตุคามรามเทพค่ะแล้วก็เอาไปเก็บรักษาไว้

หวังจะให้ญาติโยมได้เข้าเยี่ยมชม
จนกระทั่งล่าสุดขนมาบรรจุลงในฐานบัว
เพื่อเตรียมประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่ทวดสององค์ด้วยกัน
คุณผู้ชมนี่นี่ทั้งหมดนี่คือจตุคามรามเทพ
จากจิตศรัทธาของชาวบ้านที่เอามาบริจาคนะ
สำหรับการบรรจุเหรียญจตุคามรามเทพครั้งนี้ค่ะ
สร้างความฮือหายกับชาวบ้านเป็นอย่างมากเลย
เพราะว่าคุณคุณจะไปเห็นที่ไหนเหรียญจตุ
รามเทพเยอะขนาดนี้ สี่สาห้า แสนองค์คุณผู้ชมขณะที่ชาวบ้านเนี่ยก็ยังนึกถึงช่วงที่เหรียญนี้เคยรุ่งเรืองอย่างสุดขีดอย่างที่บอกไปโด่งดังมากจริงๆรุ่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคือรวมๆแล้วมูลค่านี่นะเขาบอกว่าตอนนี้เป็นสิบ สิบล้าน เยอะ มาก
ที่รวมกันมาจากจิตศรัทธาของชาวบ้านนะคะ
คะ ครับโอ้โหผมว่าเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้

องค์จตุคามรามเทพที่ บ้านที่บ้านพี่ก็มีเหมือนกัน ค่ะ